ในปีนี้จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยครับก็มีการปรับโฉมทีมขนาด

เอาเข้ามาก็มีนักเตะดีกรีทีมชาติมากมาย

เป็นประวัติศาสตร์ที่ไม่น่าจดจำของจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ทำให้ปีนี้ทีมลูกพระเกี้ยวจำเป็นต้องปรับโฉมทีมเพื่อกลับมาทวงความยิ่งใหญ่อีกครั้ง
หลังการประกาศรายชื่อนักฟุตบอลสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนเป็นอย่างมาก
หลังมีรายชื่อของนักฟุตบอลดีกรีทีมชาติไทย
ไล่เรียงตั้งแต่กวินธรรมสัจจานันทร์ผู้รักษาประตูทีมชาติ
รวมถึงพีรพัฒน์โนชยานรบดินวีรวัฒโนดม
ธิติพันธ์พ่วงจันทร์ผนึกกำลังกับแข้งจากปีที่แล้ว
ที่มีสารวุฒิมาสุกสมปองสอเหลบและชัยนรงธาทอง
แม้จะมีรายชื่อนักฟุตบอลทีมชาติเพิ่มขึ้นมา
แต่ทั้งหมดล้วนเป็นบุคลากรของจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยแทบทั้งสิ้น

อดีตเฮดโค้ชของทีมดังอย่างบุรีรัมยูไนเต็ด
และ เอส ซี จี เมืองทองยูเนเต็ดที่ขันอาสามารับงานคุมทีม
ซึ่งสก๊อตมองว่าเป็นงานท้าทาย
ที่จะพาทีมจุฬากลับมาทวงบันลังแชมป์อีกครั้ง
รู้สึกว่าฉันอยู่ในไทยมา๕ปีและโค้ชทีมต่าง
ก็มีความโปรดภัยเพื่อเปลี่ยนการเปลี่ยน
Of course, last time, the last game two years ago, Chula lost the game five one, and so there's pressure for that to be uh, changed. ขณะที่นักฟุตบอลของทีมทั้งสราวุธมาสุขและอดุลหมื่นสมานก็บอกว่า
ปีนี้ทีมได้นักเตะฝีเท้าดีมาช่วยยกระดับทีม
มั่นใจว่าจะทวงบันลังแชมป์กลับมาได้
และยังรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้รับใช้สถาบัน
แน่นอนครับปีนี้คือต่อกรได้ร้อยเปอร์เซ็น

เพราะว่าการที่เรามีนักเตะดีแล้วก็โค้ชดี

แล้วก็ของเราปีนี้ผมรู้สึกว่ามีการเตรียมทีมที่ดีด้วยครับผม
ผมว่าปีนี้สนุกสูสีแล้วก็มัน
แล้วก็เราต้องการที่จะเอาแชมป์กลับมาแน่นอนครับ
ถ้าเราในฐานะของนักศึกษานิสิตนักศึกษาของ

การได้มีโอกาสได้เป็นตัวแทนของสถาบัน
ได้ลงแข่งในฐานะของเรานักกีฬาฟุตบอลด้วยนะครับ
ผมว่าฟุตบอลประเพณีมันก็คือที่สุด
สำหรับของนักฟุตบอลของสองสถาบันนะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติ
และดีใจทุกครั้งที่ได้มีโอกาส
ได้ตอบแทนสถาบันเท่าที่เราสามารถจะทำได้ครับครับผม
แล้วก็ดีใจที่เหมือนว่า
ทางสถาบันเห็นคุณค่าของเราด้วยอะไร
ส่วนทีมบริหารในปีนี้ได้มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำ
ผนึกกำลังกับเสียเซฟสุธิพันธ์วันวินเวท
กระดับการจัดการทีมให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น
โดยเน้นไปที่ด้านความสามัคคีทีมเวิร์ครวมไปถึงแท็กติก
ติดตามลุ้นว่าจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยยุคใหม่
ทวงบัลลังแชมป์ในศึกฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์

กุมภาพันธ์นี้ณสนามสุพัชลาศัย